พระพุทธปฏิมาประทับปางสมาธิ ปางมารวิชัย ปางปฐมเทศนา และปางปรินิพพาน
สร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อราชวงศ์กุสานปกครองรัฐคันธารราชและรัฐมถุรา
ทางตอนเหนือของประเทศอินเดียประมาณกลางพุทธศตวรรษที่ เจ็ดถึง
ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ราชวงศ์ศาตวาหนซึ่งปกครองรัฐอานธรประเทศทางภาคใต้
นิยมสร้างพระพุทธปฏิมาปางสมาธินาคปรก
เมื่อราชวงศ์คุปตะปกครองภาคกลางของอินเดียในพุทธศตวรรษที่เก้าถึง
จึงได้ปรากฏปางประธานพร ปางแสดงธรรม และปางอุ้มบาท ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน